เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ การอาบป่าคือการสัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิด
แล้วก็ใช้ธรรมชาติในการบำบัดร่างกายและก็จิตใจค่ะ ซึ่งถือว่าถ้าสิ่งแวดล้อมที่ดีย่อมส่งผลต่อคุณภาพเรื่องของจิตใจและก็ร่างกายที่ดี
เป็นศาสตร์บำบัดของญี่ปุ่นนะคะ โดยข้อดีของการอาบป่านั้นทำให้คุณภาพของการนอนดีขึ้นค่ะ
มีอารมณ์มีสมาธิที่ดีลดระดับความเครียดได้เป็นอย่างดีด้วย
เนื่องจากว่าความเครียดนะคะล้วนเป็นสาเหตุของการเกิดโรคต่างๆ
ทั้งทางร่างกายจิตใจไม่ว่าจะเป็นโรควิตกกังวลซึมเศร้านอนไม่หลับความดันโลหิตสูงนะคะ
กล้ามเนื้อยึดตึงหรือว่าเป็นการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันลดลงค่ะ
โดยการอาบป่านะคะช่วยให้สุขภาพร่างกายแล้วก็จิตใจดีขึ้นผ่านการสัมผัสด้วยห้าสัมผัสด้วยกันนะคะ
คือรูปรสกลิ่นเสียงแล้วก็การสัมผัสด้วยใจที่มีการนั่งสงบแล้วก็มีสมาธิ
การอาบป่านะคะไม่จำเป็นต้องเดินป่าเสมอไปแต่อาจจะเป็นการอยู่ในสวนสาธารณะที่มีต้นไม้ขนาดใหญ่
หรือว่าสวนใกล้บ้านที่มีความร่มรื่นของต้นไม้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะการใช้ธรรมชาติบำบัดจิตใจนะคะ
การอาบป่าเนี่ยยังส่งผลดีต่อความยั่งยืน เพราะว่าเป็นการทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจในคุณค่าของป่าไม้
การเกิดการจัดการพื้นที่ป่าเพื่อส่งเสริมคุณภาพสุขภาพที่ดี
รวมถึงในหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นในเมืองนอกเมืองนะคะ
รวมทั้งทำให้เกิดการสร้างเครือข่ายของคนรุ่นใหม่ในการช่วยพิทักษ์ป่าไม้อีกด้วย
ขณะเดียวกันยังเป็นการต่อยอดในเรื่องของการท่องเที่ยวรูปแบบต่างๆค่ะ
เช่น การท่องเที่ยวทางธรรมชาติ การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพได้เป็นอย่างดีอีกด้วย
ถือว่าเป็นศาสตร์บำบัดจากญี่ปุ่นด้วยการอาบป่าที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของคนค่ะ